อีกหนึ่งความคืบหน้าคดีใหญ่นะคะสำหรับคดีฆ่ายุติธรรมจังหวัดพังงา
ตอนนี้หัวหน้าแก๊งเข้ามอบตัวสู้คดีแล้ว

ส่วนผู้ต้องหาสี่คนที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้
ตอนนี้ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปากพนังเรียบร้อยแล้วค่ะ
พันตำรวจโทอรุณจันพูลรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเชียรใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชรับตัวนายสุวัสดิ์มาลาวะ
นายวีรเดชแปะดำ นายสิทธิพงศ์บุภาคร และนายชัยชนะเกิดมุสิก
สี่ผู้ต้องหาคดีฆ่านายชวีอินทระยุติธรรมจังหวัดพังงา
และผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพังงา
โดยเจ้าหน้าที่คุมตัวทั้งสี่คนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนัง
ซึ่งศาลได้อนุญาตให้ฝากขังเป็นผลัดแรกระยะเวลา สิบสอง วัน

เนื่องจากผู้ต้องหาทั้งสี่รับสารภาพในชั้นจับกลุ่มชั้นสอบสวน

และยินยอมร่วมทำแผนประทุศกรรมประกอบคำรับสารภาพแล้ว
แต่ถ้าหากมีความจำเป็นหรือประเด็นการสอบสวนเพิ่มเติม
พนักงานสอบสวนก็จะขออนุญาตศาลและเรือนจำเข้าไปสอบปากคำในเรือนจำ
แทนการรับตัวไปควบคุมต่อที่สถานีตำรวจค่ะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่จากกระทรวงยุติธรรมและกรมคุมประพฤติ
ได้เดินทางไปประสานงานกับตำรวจและเจ้าหน้าที่ศาล

ตามคำสั่งของผลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และอธิบดีกรมคุมประพฤติ
เบื้องต้นก็แสดงความพอใจถึงผลการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ด้านพลตำรวจโทกรีอินกินแก้ว
เจรตำรวจรับมอบตัวนายอดีศักดิ์ทองสมจาวัย สี่สิบ ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดปากพนังในคดีร่วมกับพวกรุมฆ่านายชวี
โดยมีทนายความส่วนตัวและญาติญาติพาเข้ามอบตัว
นายอดีศักดิ์ยังไม่ให้การใดกับตำรวจนะคะ

ซึ่งตำรวจก็ได้บันทึกการรับมอบตัวและคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โดยผู้ต้องหาสี่คนที่จับกุมได้สารภาพนะคะว่า
คดีนี้มีผู้ร่วมก่อเหตุห้าคนด้วยกัน
มีนายอดีศักดิ์เป็นหัวหน้าสั่งให้ลูกน้องลงมือฆ่านายชวี
เพราะแค้นที่นายชวีมาติดพันกับแฟนสาว
ได้ขู่บังคับให้แฟนสาวลวงนายชวีมาพบที่บ้านพัก
จากนั้นนายอดีศักดิ์ก็จับนายชวีใส่กุญแจมือมัดมือมัดเท้า

และยังสั่งบังคับให้ลูกน้องอีกสี่คนรุมทุบตีนายชวีจนเสียชีวิตคาบ้าน
จากนั้นจึงนำศพไปโบกปูนยัดถังน้ำมัน
แล้วโยนทิ้งคลองบางจากที่ปากพนังค่ะ